ต้องไปจังหวัดนี้เลยคิดถึงจังหวัดนี้เลย

คุณผู้ชมไปขึ้นเวทีหมอลำกันนิดนึงนะคะ
ของแม่บานเย็นรากแก่นบันเทิงไทยรัฐ

เพราะว่าถือว่าเป็นการกลับมาขึ้นเวทีสี่ปีแล้วนะ
ในรอบสี่ปีแล้วนานมาก
เดี๋ยวเราให้ดูภาพบรรยากาศเต็มๆกันเลยค่ะ
ปลื้มใจอะ ชมกลางเวทีไปเลย
แม่แม่สี่ปีบ่ได้เบิงโชว์เจ้าเลย

การฟ้อนนิ้วเนี่ยกรีดเรียงมาเลยนะ
มีครบทุกอารมณ์จริงคุณผู้ชมค่ะ
มีทั้งความสนุกความซึ้งของแม่ลูก
สำหรับการหวนคืนเวทีหมอลำในรอบสี่ปี

บานเย็นแล้วก็แคนดี้รากแก่นค่ะ

แสดงรากแก่นแฟมิลี่แบบจัดเต็มขนาดนี้นะ

เพราะว่าเจอทั้งการระบาดของโควิด
วกกับปัญหาด้านสุขภาพร่างกายของแม่บานเย็น

แกบอกว่าแกไม่ค่อยมีแรงเดิน
จนไม่สามารถรับงานแสดงหน้าเวทีได้

ฟ้อนแล้วหมุนด้วยเป็นยังไงล่ะ
เออข้อเข่าแข็งแรงดีเหมือนเดิม

แต่จากภาพบนเวทีแล้วคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้

เสียงร้องท่ารำท่าเต้น

มวลคักมวงแน่จวดกันเลย

เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราได้ฟังว่า
ไม่ใช่ว่าเป็นการรับงานแบบทั่วไปนะ
แคนดี้เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่เธอไปบอกกล่าวปู่อือลือ
ให้มีโอกาสกลับมาแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าลงมาจากถ้ำมาปั๊บสามชั่วโมงเท่านั้น
Calling กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ว่างไหมจ๊ะช่วยรับงานนี้หน่อย
เออพี่แคนดี้บอกเลยว่าช็อกไปเลยค่ะ
เพราะไม่คิดว่าจังหวะมันจะพอดิบพอดีอะไรกันขนาดนี้
หลังจากนั้นค่ะเธอกลับไปปรึกษาคุณแม่

ก็เลยตัดสินใจรับงานเลยคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นการเบิกเลิกมงคลนะคะ
กับการรับงานแสดงในนามของรากแก่นแฟมิลี่

นี่แหละค่ะก็ส่วนหนึ่งก็คือ
คุณแม่เลือกสองเพลงก็คิดอยู่นะจะไหวไหม

คุณแม่ลำคล้ายกับว่าเพลงที่สองนี่คือมือมาเลย

ถ้าอยู่บนเวทีแล้วลูกหลานอยู่ข้างล่างเนี่ย

แล้วก็ เหมือนครอบครัวเดียวกัน
แล้วสายตาทุกคู่ที่มองขึ้นมาหาคุณแม่เนี่ย
อบอุ่นมากคุณแม่คิดถึงค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากเจอคุณแม่บรรเย็นรากแก่นนะคะ
คู่กับเคนนี่รักกันนะอยากรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ หรือว่าก็ลองจ้างมาดู

แบบเดินสายเหมือนเมื่อก่อนวันหนึ่งแบบห้าหกงานอะไรอย่างนี้

ไม่อย่าอย่าเพิ่งพูดขนาดนั้นนะ

รักมาก ไม่ได้ปฏิเสธซะทีเดียวหรอก
ไหนเจ้าภาพลองแบบแกล้งโทรไปจองสักสี่ห้าอาทิตย์ซิ
ให้มันงานติดกันเลยสิว่าเป็นยังไงไหวหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าเชื่อแล้วว่าคุณแม่บรรเย็นแข็งแรงเหมือนเดิม
รีลาการฟอนด์เนี่ยสุดยอดเลยค่ะ
คุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุก
องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ